เดี๋ยวนี้ความสวยความงามไม่ได้หยุดจำกัดอยู่ที่เพศหรือว่าอายุแล้วนะ
ใครอยากสวยใครอยากหล่อก็ไปทำได้
แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ต้องตรวจสอบต้องศึกษาหาข้อมูลดีด้วยนะคะ
เคสล่าสุดค่ะเป็นผู้หญิงสูงวัยท่านหนึ่งนะคะ

ก็คือร้อยไหมดึงหน้าเนี่ยมันจะทำให้หน้าตึงขึ้น

ปรากฏว่าหมอฉีดยาชาไปกำลังจะทำ

ช็อกเสียชีวิตคาเตียงเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลินิกเสริมความงามในซอยทาวน์อินทาวน์หกเขตวังทองหลางค่ะ
พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
พบผู้เสียชีวิตก็คือนางนัทธมนต์ประชาเสรี

พบว่านางนัทมนต์ไปรับบริการร้อยไหมดึงหน้า
แล้วคุณหมอฉีดยาชาเพื่อจะทำการร้อยไหม
ปรากฏว่านางนัทมนต์แพ้ยาแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ก็มีนายแพทย์ธนพลมาแสดงตัวเป็นเจ้าของคลินิก
แล้วก็นำใบอนุญาตสาขาเวชกรรมแสดงต่อพนักงานสอบสวนด้วย

เบื้องต้นพบว่าเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง

และสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ